หลายคนน่าจะกลับไปส่องแอร์ที่บ้านของตัวเองแบบทันทีเลยนะคะ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนนึงเธออยู่ที่หอพักที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

มันเห็นเหมือนเป็นแบบอะไรจุดขาวเป็นแบนอยู่ในแอร์

บอกโอ้โหตอนรู้เนี่ยตกใจกรี๊ดแจ้งตำรวจเลยนะคะ
ต้องเรียกช่างเรียกอะไรมารื้อฝาครอบแอร์ออกทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วก็ต้องไปไล่ดูว่าไอ้กล้องตัวเนี้ยสายมันต่อมันโยงมาจากตรงไหนยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
นี่นี่ที่เห็นเนี่ย มันซ่อนอยู่ในช่องแอร์แบบนี้ค่ะ
ลักษณะกล้องเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นแบบตัวเล็กสีดำแบนกลม
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยแค่สองเซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ในกล้องเนี่ยนี่นี่เป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนที่เราเห็นในหนังอะเหมือนพวกกล้องแอบถ่ายอะ
เนี่ยอันเล็กเท่านี้เองสองเซนติเมตรแล้วก็ซ่อนอยู่ในนั้น
เห็นจุดขาวขาวไหมคะสังเกตเห็นได้จากจุดขาวขาวว่าอันนั้นน่ะคือกล้อง
แต่คือมันต้องแบบเราต้องตั้งใจมองจริงนะกว่าจะเห็นอะ
เพราะเวลาเรามองไปมันจะเป็นเหมือนกับช่องมืด

ถ้าเราไม่สังเกตดีจะไม่รู้ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่
ใช่ค่ะเธอบอกว่าเธอเนี่ยเช่าห้องนี้มาปีนึงแล้ว

เธออายุยี่สิบหกปีนะขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อก็แล้วกันนะคะ
หอพักเนี่ยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ตอนที่เธอเจอเนี่ยเธอบอกเธอกรี๊ดแล้วรีบโทรแจ้งตำรวจเลยอะ

ไม่เห็น อันจะปิดแอร์
ออกไปทำงานค่ะก็เลยเห็นก็เลย เห็นเห็นเป็นยังไง
ติดมาโดน ค่ะน่าจะประมาณ หลังปีใหม่ คิดว่าติดมาโดนแล้ว
เธอบอกว่าเธออยู่ที่หอพักนี้มาปีนึงแล้ว
มีแฟนหนุ่มมาหาบ้างเป็นบางวัน

ให้เพื่อนสนิทที่เป็นช่างแอร์มาล้างทำความสะอาดแอร์ให้
ก็ยังไม่เจอว่ามีกล้องอยู่ในนั้นนะคะ
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมาหลังจากที่ให้เพื่อนมาล้างแอร์ให้แล้วนี่แหละ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เขาได้พูดคุยกับเธอนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าคนที่เอามาติดเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่องช่างนะ

เพราะเขาใช้วิธีการต่อไฟจากแอร์เข้ามาที่กล้อง
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดเปิดแอร์ปุ๊บ กล้องทำงานทันที โอ้โห

มันก็ต้องไปสืบใช่ไหมว่ามันมายังไง

ผู้หญิงเขาอยู่กับแฟนคนเก่าอยู่หรือเปล่าห้องนี้ที่แรก
เขาก็อยู่กับแฟนคนเก่ามาตั้งแต่หลายเดือนแล้ว
แฟนคนเก่าอยู่ด้วยกันมา หลายเดือน

แล้วก็แฟนใหม่มาคบกับแฟนใหม่ได้สองเดือน
เพิ่งได้สองเดือนผมสอบเบื้องต้นนะ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องเรียกแฟนเก่ามาสอบไหม?

ตอนนี้นะคะก็เลยเนี่ยเห็นบอกว่ามีประเด็นเรื่องแฟนเก่าด้วย
อันดับแรกเนี่ยตำรวจบอกก็ไปติดต่อเข้าของหอพักก่อนเลยแหละว่ารู้เรื่องหรือเปล่า
เจ้าของหอพักบอกเอ้ยผมไม่รู้เรื่องนะ
ตัวผมเนี่ยมีลูกสาวสองคน
แล้วก็ไม่มีผู้ชายคนอื่นในบ้านก็ไม่รู้จะไปติดกล้องแอบดูผู้หญิงในห้องพักทำไม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางหอพักก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ตำรวจตรวจสอบด้วย
เพราะว่ามันก็เสื่อมเสียเหมือนกันนะคะ
ส่วนอย่างที่บอกจริงแล้วเนี่ยห้องพักนี้ผู้เสียหายบอกว่าอยู่มาแล้วหนึ่งปี

แฟนเก่าเนี่ยทำงานเกี่ยวกับหน่วยติดตั้งโทรศัพท์และอินเตอร์เน็ตแห่งหนึ่งในเมืองร้อยเอ็ดนะคะ
แล้วก็เลิกรากันไปได้ประมาณสักห้าเดือน
และหญิงสาวก็มีแฟนใหม่ประมาณสักสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ

สืบสวนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องเร่งตรวจสอบ

ผู้เชี่ยวชาญด้านอิเล็กทรอนิกส์มาตรวจสอบอีกทีนึง
ว่ามันจะมาจากไหนยังไงได้บ้างนะคะ